คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของความไม่สงบที่เกิดขึ้น

เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุนะคนร้ายไป ก่อเหตุคาร์บอม
ที่ฐานปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจตชดสี่สามนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยทำให้ตำรวจต่อชด.
ได้รับบาดเจ็บหกนายด้วยกันนะคะ
แล้วก็ฐานปฏิบัติการก็ได้รับความเสียหาย
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ไปสอบสวน
ปรากฏว่าพอไปขยายผลเนี่ยนะคะ
คือรถกระบะที่คนร้ายนำมาทำคาร์บอมเนี่ย
ไปตรวจสอบแล้วทราบชื่อคนที่ครอบครองรถ
ก็คือนายอมตะสโมทานทวีอายุหกสิบสองปี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าครูจ้อง
ครูจ้องเป็นอดีตข้าราชการครู
และตำรวจเข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสบาย้อยอำเภอสบาย้อยนะคะ

ไปพบศพของครูจ้องค่ะ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปฆ่าแขวนคอ

แล้วก็เอารถก็คือปล้นรถกระบะของครูจ้อง
ไปทำคาร์บอมแล้วก็นำไปวางก่อเหตุ
ที่ฐานของตชดที่อำเภอเทพา
ทีนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดที่เกิดเหตุคาร์บอมนี่แหละค่ะ
ลักษณะบริเวณจุดเกิดเหตุตอนนี้
เจ้าหน้าที่มีการนำแลนด์ไปปิดกั้น
แล้วก็ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปยังจุดดังกล่าวก็คือทำเป็นเขตห่วงห้ามนะคะ
และวันนี้ตำรวจแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อีกครั้ง
ไปหาหลักฐานต่างทีนี้เรื่องของการติดตามคนร้าย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอที่จะรู้กลุ่มคนร้ายแล้วว่าเป็นใคร
ตอนนี้ได้เร่งดำเนินการจัดกำลังออกไปปิดล้อมตรวจค้น
เป้าหมายหลายจุดแต่ก็ยังไม่พบตัวนะคะ
โดยเฉพาะไปตรวจสอบเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่าคนร้ายจะขับรถกระบะที่ทำเป็นคาร์บอม
ยังจุดเกิดเหตุตอนนี้เนี่ยยังตรวจสอบไม่พบรถคันดังกล่าวนะคะ
คาดว่าคนร้ายน่าจะวางแผนมาอย่างดีแล้วก็ใช้เส้นทาง
เพื่อหลีกเลี่ยงจุดที่มีกล้องวงจรปิด
ก่อนที่จะขับรถคันดังกล่าวมาก่อเหตุ
ส่วนตชดก็คือตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุดังกล่าวหกนายตอนนี้
ภาวนานะคะขอให้ทั้งหกท่านเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้มีรายงานข่าวก็คือทั้งหกท่านเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะ
มีขวัญกำลังใจที่ดี รวมทั้งผู้กองหญิงสาวสวยก็คือร้อยตำรวจเอกศินีนาฏคงพุทธหรือว่าผู้กองจอยนะคะ
ที่ก็ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณหน้าอกด้านซ้าย
คนนี้เนี่ยได้รับขวัญกำลังใจที่ดีจากประชาชนผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเป็นจำนวนมาก
แล้วก็อาการของเธอก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ทีนี้ย้อนกลับไปดูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
คุณพ่อของผู้กองจอยเนี่ยก็เป็นตำรวจนะคะแล้วก็ถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
ก็เลยทำให้ผู้กองจอยเนี่ยได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจแทนคุณพ่อ ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พันเอกปราโมทพรมอินทร์ โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าบอกว่า
เรื่องทั้งหมดได้มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ผู้บัญชาการทหารบกรับทราบเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็มีการสั่งกำชับให้เร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด
ส่วนพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ค่ะตอนนี้
สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการเข้าร่วมไปยังพื้นที่สงสัยในเขตรอยต่อของอำเภอสบาย้อย
อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสามรายด้วยกัน
นำมาซักถามที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
แล้วก็หน่วยข่าวกลองทางทหารส่วนหน้า
ซึ่งจากการซักถามผู้ต้องสงสัยทั้งสามราย
ก็ยังคงให้การปฏิเสธ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่
สี่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาแล้วก็เขตรอยต่อของอำเภอหนองจิก
ปัตตานีถามว่าเป็นกลุ่มไหนก็น่าจะเป็นกลุ่มเดิม
นั่นก็คือกลุ่มของนายบูคอลีหลำโซะซึ่งมีหมายจับนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ากลุ่มคนร้ายได้ซ้ำเติม
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาเองก็ได้รับความเดือดร้อน
อิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมคนในพื้นที่นะคะ ค่ะ